มีชายวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งนะครับอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ถูกเพื่อนบ้านใช้มีดฟันที่ศีรษะนะฮะ
จนเสียชีวิตอยู่ในชุมชนวันทองที่เขตบางพลัดนะครับคือเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่โมโหร้าย ลักษณะอาการเนี่ยคือมีอาการทางจิตประสาทด้วย
อืม แล้วก็เนี่ยฮะ ชอบโชว์นู่นนี่นั่น ของที่ไม่ควรจะโชว์อะ
โชว์ให้เพื่อนบ้านดูอยู่ด้วย สุดท้ายเนี่ยก็มาเกิดเหตุขึ้นจนได้นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในชุมชนหลังวัดทอง
ถนนจรรย์สนิทวงซอย สี่สิบหก แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายจรัสคำขำอายุห้าสิบหกปีนะครับ
เป็นวินจอยอรับจ้างอยู่ปากซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบหก
มีคนไปพบศพเนี่ยเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่นะครับ
มีลักษณะสภาพศพเนี่ยก็คือถูกฟันที่ศีรษะใบหน้าแล้วก็ลำคอ
รวมแล้วเก้าแห่งนะฮะ มีเลือดออกเยอะแยะไปหมดนะฮะในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุนะครับจากการตรวจสอบนะครับทำให้ทราบว่า
คือนายพรเทพนายพรเทพนี่อายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
เขามีอาการลักษณะคล้ายคนสติไม่สมประกอบนะครับ
พอก่อเหตุแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันจับเอาไว้ได้นะ
แล้วตำรวจก็มานะครับก็ควบคุมตัวไว้ได้พร้อมกับมีดพระที่ใช้ก่อเหตุ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะครับ
เขาขี่วินจอยอเดียวกันนะครับอยู่ที่ปากซอยชุมชนวัดทอง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายพรเทพผู้ต้องหาเนี่ยขี่จักรยานไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายจรัสผู้ตาย
แล้วก็ลงไปต่อยนายจรัสที่ตอนนั้นนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์นี่แหละ
ก่อนจะพูดว่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา นายจรัสเองเขาก็ขี่รถกลับเข้าบ้านเช่า
บ้านเช่าแถวนั้นนะครับซึ่งบ้านเช่านายจรัสกับบ้านของนายพรเทพคนก่อเหตุเขาอยู่เยื้องกัน
ที่นายพรเทพบอกนายจรัสว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวมาเนี่ยนายพรเทพกลับไปที่บ้านนะฮะ
ไปคว้ามีดพระมานะครับแล้วเดินมามาถึงแถวแถวซอยเนี่ย
ถามหาว่านายจรัสอยู่ไหนจนไปเจอว่านายจรัสอยู่ที่หน้าบ้าน
ก็ตรงปรีเข้าไปแล้วก็ไปฟันเขาเลยครับตอนนั้นนายจรัสกำลังเปิดประตูรั้วบ้าน
ก็เลยไม่ทันได้ระวังตัวถูกฟันจนเสียชีวิต
ไม่ได้ไม่ได้ด่าไม่ได้เลยขับจักรยานพุ่งชนเลยแล้วก็เหวี่ยงหมัดใส่เลย

แล้วลุงชายก็ขับรถหนีแค่นั้นเอง
มีชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าตอนนั้นเธอก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะฮะ
เธอบอกว่า เธอเป็นเจ้าของบ้านเช่าซึ่งนายจรัสผู้ตายมาเช่าอยู่เช่าอยู่ได้หกปีแล้ว นายจรัสเนี่ยเขา
อัธยาศัยดีช่วยเหลือทุกคนไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครแล้วไม่เคยทะเลาะกับคนก่อเหตุก็คือ
นายพรเทพด้วย มีแต่นายพรเทพเนี่ยแหละชอบเกะกะระรานชาวบ้านอย่างเช่น
เดินไปเดินมาในซอยนะแล้วก็โชว์ของลับให้เขาดูอย่างนี้
คือคนแถวนี้นี่แบบโอ้โหหวาดระแวงกันหมดนะครับค่ะสี่ปีก่อนนะ
เธอบอกว่าเธอเคยไปเตือนในพรเทพว่าอย่าทำอะไรแบบนี้
แต่ยังถูกทำร้ายมาด้วยจนต้องไปแจ้งความแล้วก็มีคดีอยู่
ซึ่งเธอเชื่อว่านายพรเทพคนก่อเหตุเอาเข้าจริงนะ
เชื่อว่าคงไม่ได้เสียสติอะ ก็เห็นไปทำงานได้ตามปกติ ค่ะ
คือมีการมีงานทำปกติ คนเสียสติที่ไหน
คุณป้าเขาบอกเนี่ย ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ตอนนั้นเนี่ย คุณป้าท่านนี้บอกว่าเห็นนะ
เห็นว่านายพรเทพคนก่อเหตุถือมีดตรงเข้าไป
แล้วจะไปทำร้ายนายจรัสเธอก็คว้าท่อนเหล็กจะไปช่วยระงับเหตุ
แต่ไม่ทันฮะตัวเธอยังเกือบถูกฟันไปด้วย
ตีกันแล้วฉันก็แงนขึ้นไปมองมองเสร็จปุ๊บฉันก็วิ่งไปหยิบเหล็กนู่น
หลีกเหล็บนู่นแล้วก็วิ่งไปเพราะประตูมันปิดอยู่ใช่ไหม
ฉันก็ไปหยิบเหล็กเปิดประตูออกไปไปฟาดมันยังไม่ทันจัง
มันก็สวนกลับมาด้วยมีดที่มันฟันเขานั่นแหละ
แล้วฉันก็หลบเข้ามาข้างในแล้วฉันก็เอามือเอื้อมไปไปเอาไม้ไปตีมันอีก

มันมันก็พอรู้ว่ามีคนช่วยมันยิ่งฟันหนักเลย
ฟันจนยับเยิน
ฟันไม่ยั้งฟันจนแบบว่าสะใจ
สะใจกูแล้วกูก็เดินไพ่หลังเอามือไพ่หลัง

มันมันมาเปิดของลับให้ลูกบ้านดูแต่มันไม่เคยเปิดให้ฉันดูหรอกนะ
มันมาเปิดแล้วมันก็ทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ย
ซึ่งว่าเขาออกไปรับลูกเขาก็ทำท่าใส่เขา
อย่างเงี้ยซึ่งบางคนเขาก็รับไม่ได้ถูกป่ะเขาก็
เขาก็ไม่พูดเขาบอกป้าไอ้เนี่ยมันเปิดของลับให้ดู

ฉันก็เพื่อนฉันก็วิ่งเอาไม้มาให้ฉันก็ฟาดฟาดฟาดระเบิดระเบิดหมด

เมื่อวานก็เห็นเหตุการณ์พยายามจะไปช่วย

มีแม่ค้าขายกาแฟแถวนั้นนะครับ
บอกว่าเห็นช่วงเกิดเหตุเหมือนกันนะครับตอนนั้นนายพรเทพคนก่อเหตุ
เห็นว่าเดินถืออาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านหน้าร้านไป
เนี่ยฮะคุณยายก็รีบบอกสามีเลยบอกโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ไม่รู้มีอะไรเนี่ยถือม่งถือมีดหรือถืออาวุธอะไรไปไม่รู้อะ
สักพักเดียวเกิดเหตุขึ้นจริง
ขณะที่เพื่อนผู้ตายอีกสองคนนะครับ
หลังจากทราบเรื่องที่นายจรัสเขาถูกต่อยก่อนเนี่ย
เขาบอกเขายังตั้งใจจะไปถามนายพรเทพอยู่เลยนะว่า
ไปต่อยเขาทำไมเอาเห็นเดินถือมีดออกมา
แล้วก็พยายามจะไปช่วยแล้วนะครับแต่ว่านายพรเทพเนี่ย
ทำท่าจะแทงจะฟันคนอื่นไปทั่วกระทั่งเดินไปถึงบ้านนายจรัสนะฮะ
ก็ใส่ไม่ยั้งเลยทีนี้นะครับ
ตอนนี้ยังหวั่นอยู่ว่าหากนายพรเทพซึ่งถูกควบคุมตัวถูกจับไปแล้ว
หากได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ยจะมาทำร้ายคนในชุมชนซ้ำไหม

นางนบพรนางนบพรใจชื่นกุลนะครับ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับลูกชายคนนี้นะครับ
เราได้ไปเจอคุณแม่ของผู้ต้องหา
ชื่อว่านางนบพรอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
บอกไม่รู้จะทำยังไงกับนายพรเทพ
เครียดมากที่ไปก่อเหตุแบบนี้

ที่ผ่านมาเคยดุเคยด่าลูกชายคนนี้

ก็ขนาดแม่เนี่ยมันยังด่าแม่บอก
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่ยังถูกด่า
รับว่าลูกชายเคยมีประวัติรักษาอาการทางจิตประสาท
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญานี่ฮะ

แม่ก็เอาให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราดู

เดี๋ยวคนจะหาว่าลูกชายแม่เนี่ย

ลูกชายเนี่ยเวลาโมโหจะทำลายข้าวของ

คือเขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังแม่หรือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องกินยาไหม คนเป็นโรคนี้มันไม่
กินหนักแต่ว่าถ้าใครไปพูดสะกิดใจขึ้นมาคงเป็นมั้งเครียดไม่รู้จะทำยังไงลูกเป็นแบบนี้
แล้วคนอื่นเขาจะว่าเราเขามีลูกเล็กลูกโตก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้า
เราไปคุมมันได้ที่ไหนลูกอะมันโตแล้วอะถามไม่ได้ไอ้นี่ไม่รู้เป็นคนโรคเลย อืม เรื่องของเขานะอย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะ เรายังกลัวเลยนี่ เขาพูดใช่ไหมคะ

เผื่อที่ใครที่มีญาติพี่น้อง
ครอบครัวต้องดูแลคนที่มีอาการทางแบบนี้นะ

ต้องกินจนกว่าแพทย์จะบอกว่าไม่ต้องกินค่ะ

แล้วที่ว่าไปมีอะไรกระตุ้นเขาหรือเปล่า
เขาถึงไม่ก่อเหตุเนี่ยเรื่องนี้ทางครอบ

คือครอบครัวนะฮะ ใช่ค่ะ

ที่มีคนที่มีอาการลักษณะแบบนี้อยู่ในบ้านเนี่ย

ไม่สามารถปฏิบัติเหมือนกับว่า

คือต้องคอยระแวดระวังสิ่งที่จะมากระทบ

ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาโมโหใคร

หรือขับรถไปไหนอย่างนี้แล้วจะมาบอกว่า

ก็เลยคุ้มคลั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ดที่จะทำให้เอาตัวรอด

เขาเอาผิดไปถึงผู้ปกครองถึงคนดูแล

บำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดบวรมงคลนะครับ

บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเชื่อว่า

ผู้ต้องหาไม่พอใจที่พี่ชายเนี่ย

มันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่คนก่อเหตุก็ทำเกินไป

ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
คนบ้าทำใครก็ได้อย่างนี้คนคนที่อยู่ระแวกนั้นเขาก็ต้องกลัวเพราะปกติแล้วเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับบ้านนี้อยู่แล้ว แล้วถ้าอย่างเงี้ยมานึกจะฟัน
ใครก็ฟันแล้วไม่ไม่ผิดกฎหมายเหรอแล้วไอ้คนที่เสียหายอย่างหนูเนี่ยพี่ชายเสียทั้งคน

ก็คือเราก็ต้องดำเนินคดี
วันก่อนเนี่ยเห็นเถียงกัน

ทำแบบนี้

บอกว่าเมื่อวานนี้คุมตัวนายพรเทพได้แล้วนะครับแล้วก็ส่งไป ตรวจที่แผนกจิตเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
เพื่อดูอาการทางจิตประสาทนะครับแล้วก็มีเรื่องของร่องรอยบาดแผลที่ต้องทำแผลด้วยนะฮะ
ช่วงที่ชาวบ้านเขาไปช่วยกันจับตัวนะครับล่าสุดนายพรเทพสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
ทำร้าย ฟันแทงนายจรัสจนเสียชีวิตจริงเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวจะส่งสารอาญาตลิ่งชันวันพรุ่งนี้นะครับส่วนเรื่องอาการทางจิตประสาทจะก่อเหตุไปเพราะอะไรยังไง
เรื่องนี้ก็ต้องให้แพทย์ยืนยันนะสุดท้ายก็ต้องให้ศาลท่านพิจารณาตัดสินต่อไปนะครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ทางคนที่มีอาการแบบนี้ คนที่มี อาการลักษณะแบบนี้แล้วอยู่ในครอบครัว
ใครครอบครัวต้องดูแล ใช่ค่ะเป็นความรับผิดชอบของครอบครัวเต็มเต็มนะคะ ถูกต้องครับ